ลุงตู่ลาออกรวมไทยสร้างชาติลั่นวางมือทางการเมือง
แล้วทำไมข้างหลังต้องมีพลเอกประวิทย์ด้วยล่ะ
มันจะเป็นนัยยะอะไรที่มันเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เรื่องนี้นี่ก็พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้เหมือนกัน

วางมือการเมืองยันตลอดเก้าปีทุ่มเททำเพื่อชาติ

เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน

นึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากท่านนี้ครับ

ประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อวานทำคนไทยตกใจทั้งประเทศ

นะครับท่านโพสต์ผ่านเพจของพักรวมไทยสร้างชาติ
นะครับประกาศวางมือทางการเมือง
แล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะ
ในโพสต์ระบุว่า ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนสนับสนุนพรรค
และผมในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ที่ผมตัดสินใจเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
เพราะต้องการร่วมสร้างพักที่มีคุณภาพ
มีอุดมการแข็งแกร่งมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และเป็นหลักให้กับบ้านเมืองในอนาคต
ที่ผ่านมาผมสัมผัสได้ถึงความเข้าใจ
เห็นอกเห็นใจและความเชื่อมั่นในตัวผม

และประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม
ตลอดเก้าปีเสร็จผมในฐานะนายกรัฐมนตรี
ทำงานอย่างมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มกำลัง
เพื่อปกป้องรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และประโยชน์ของประชาชนอันเป็นที่รักยิ่ง
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลต่อไปจะพัฒนาต่อ
และขอให้ประชาชนไว้วางใจสนับสนุนพรรคต่อไป

เมื่อวานนี้เขาเช็คกันเฮ้ยมันมีสัญญาณอะไรไหม
มีการบอกใครล่วงหน้า มีการอืม

ทุกคนยืนยันว่า ไม่มีการส่งสัญญาณใด ใช่
การวางมือการลาออกจากท่านนี้เลย
งามนักข่าวก็เหมือนจะจมูกไว

ท่านจะประกาศวางมือถามท่านมีอะไรดีหรือเปล่า

น้ำแข็งเห็นเหมือนพี่เลย อืม
คนที่ยืนข้างหลัง เสื้อ ออก ชมพูหรือม่วงนั่นไงเสื้อ สีชมพู
ธนกรวันบุญคงชนะ

ครับ เขาเคยพูดไว้ว่าอยากจะให้ลุงตู่พักผ่อน

แต่เขาพูดไว้นานแล้วนะพี่ตั้งแต่ตอนที่หลังเลือกตั้งใหม่

อันนั้นคือความคิดเห็นของผมคนเดียวนะ

คุณธนกรรู้อะไรมาก่อนหรือเปล่า

คุณพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ค่ะ

รูปที่ท่านเดินคู่กับพลเอกประยุทธ์

แล้วก็มีการเปิดเผยถึงสาเหตุ
ที่พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมือง
และลาออกจากการเป็นสมาชิกพัก
คุณผู้ชมฟังตรงนี้ดีนะ
ฟังตรงนี้ดีนะคอการเมืองนะ
คือคุณพีรพันธ์ระบุว่า
พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลาออกจากพรรค
เพราะไม่ต้องการทำให้เกิด
รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันแปลว่าอะไร

จึงเห็นว่าการวางมือทางการเมืองของท่าน

และนอกจากพลเอกประยุทธ์ที่ประกาศวางมือทางการเมืองแล้ว

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
นะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย

ท่านลาออกจากการเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

คุณหญิงหน่อยนี่เคยส่งสัญญาณนะครับ

นะครับเพื่อเปิดทางให้กับผู้สมัครของพัก
ลำดับถัดไปขยับขึ้นมาแทนท่าน

เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ได้ประกาศไปตั้งแต่นะครับตอนก่อตั้งพรรคในวันแรกแล้วว่าขอเป็นเสาเข็มลงหลักปักฐานพรรคให้สำเร็จ จากนั้น
เชื่อมโยงคนทุกวัยเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมือง

สถาบันทางการเมืองของประชาชน

ยังยืนยันจุดยืนของพักว่าจะโหวตให้
ที่มีเสียงอันดับหนึ่งตามคันลองประชาธิปไตย
ขณะเดียวกันก็ขอเรียกร้องให้สวยึดหลักการประชาธิปไตย
ไม่ฝืนเจตจำนงของประชาชน ซึ่งมีแต่จะนำประเทศไปสู่หล่มของความขัดแย้ง
คุณผู้ชมครับนั่นคือลำดับปาร์ตี้ลิสต์นะครับของไทยสร้างไทย
คุณหญิงหน่อยลาออกใครจะมา

ตันตสิทธิ์อดีตเลขาธิการกศธช นะครับ ค่ะ
แล้วพอคุณถากรมาแล้ว แล้วจะมีการลาออกอีกหรือเปล่า
จะมีการลาออกให้คุณอนุดิตขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อันนี้ก็เขาเขาก็พูดกันไปแต่คุณผู้ชมครับ
แต่คุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะดูข่าวต่อไป นะครับ ที่
คูหา ด้านหน้า ไม่ใช่เขียนจากที่นี่ นะคะไปลงชื่อที่ คูหา ด้านหน้าปัญหแม่ พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์วางมือทาง การเมืองครับ
รวม ไทย สร้างชาติ พลังประชา รัฐ หลังจากการลง คะแนน ไม่มีไม่ม
ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
มันจะมีการเจเจตลินกันไหม
จะมีการฝากเลี้ยงกันหรือเปล่า
จะมีการฝากพักไหนอยู่กับลุงหลังดอมหรือเปล่า
คือวันนี้เนี่ยน่าสนใจและน่าจับตาว่านักข่าวจะพุ่งเป้าไปข้างหลังผมเนี่ย ค่ะ

ว่าแล้วหลังจากเนี้ย ในเมื่อน้องชายอย่างพลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองแล้ว
แล้วท่านกับพักพลังประชารัฐจะมีท่าทีอย่างไรต่อ
จริงเมื่อวานนี้ก็ถามแล้วนะถามลุงป้อมแล้วนะ
แต่ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะท่านก็พูดบอกว่าเออก็ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ดู
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคนที่ออกมาวิเคราะห์จริงก็มีคนออกมาวิเคราะห์เยอะค่ะ
หนึ่งในนั้นแดดดี้ปุ่น แดดดี้ปุ่นสิทธาธิวารีค่ะ อ่า
ทวิตข้อความค่ะหลังจากที่มีข่าวออกมา
ว่าพลเอกประยุทธ์วางมือเนี่ยนะโดยทวิตโดยทวิตบอกว่า
การแตกเป็นสองพักของลุงสองคนก็คือบิ๊กตู่บิ๊กป้อม
ไม่ใช่การทะเลาะกันนะไม่ใช่การแตกแยกกัน
แต่นายกมีแค่ตำแหน่งเดียว
ส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าต่างคนต่างอาจจะอยากเป็น
แยกเป็นสองฝั่งสสรวมไทยสร้างชาติ
คือต้องการดันให้บิ๊กตู่เป็นนายก
ฝากสสพลังประชารัฐก็ต้องการที่จะดันบิ๊กป้อมให้เป็นนายกเหมือนกัน
เชื่อว่าในมุมมองของสสที่เคยสนับสนุนฝ่ายอำนาจเก่าเนี่ย
บิ๊กตู่ไม่ได้เป็นนายกก็อาจจะสนับสนุนอีกลุง
อีกลุงคือบิ๊กป้อมให้เป็นนายกแทน

ก็เช่นเดียวกันกับมุมมองของสองลุง
คนนึงไม่ได้เป็นก็ย่อมอยากให้อีกคนนึงเป็นแทน

ดังนั้นเมื่อพลเอกประยุทธ์ลาออกจากรวมไทยสร้างชาติ
ก็เลยวิเคราะห์ว่าเป็นการส่งสองสัญญาณทางการเมือง

ก็หนึ่งเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้า
อันนี้หนึ่งนะหรือสอง
เพื่อเป่านกหวีดรวมพลังในทิศทางเดียว
ซึ่งการเมืองไทยเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักถ่วงดุลระหว่าง
สามัญสำนึกและเล่เหลี่ยมของนกมคือนักการเมืองเสมอ

เกิดขึ้นในช่วงก่อนจะโหวตนายกเลยนะ
ต้องรอดูแหละวันนี้นี่แหละที่มันจะเกิดขึ้น
แล้วก็ความเคลื่อนไหวนี่เป็นโค้งสุดท้าย

เราจะโหวตนายกรัฐมนตรีกันนะคะครับ